เราพาไปดูความทุกข์ของคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้กันหน่อยครับ
เขาบอกว่าทุกเกือบทุกวันนะคุณในช่วงเวลากลางคืนดึก
มันจะมีโจรมาขึ้นบ้านหลังนั้นหลังนี้หลังนู้นหลังนั้น เป็นสิบสิบหลัง

คุณบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในบ้านหลังที่มีวงจรปิดแล้วเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเห็นผู้ก่อเหตุไหม

มาจากนี้มีการปีนจากบ้านหลังนี้ไปอีกบ้านหลังนึง แล้วเข้าไปขโมยของเขาด้วยโอ้โห
บ้านบางหลังไม่มีกล้องนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เห็นคนร้ายค่ะจับภาพไว้ได้กล้องวงจรปิดผู้ชายถอดเสื้อมาด้วยนะมีรอยสัก
กางเกงขาสั้นไม่ใส่รองเท้าแอบปีนเข้าไปในบ้านช่วงเวลาสักเกือบเกือบตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
มีการเดินอ้อมไปทางด้านหลังบ้านเดินวนเวียนไปมาปีนออกไปตอนตีหนึ่งจริงๆใช้ระยะ
มีอีกหลายหลังที่เขาเข้าไปแบบนี้ ทีนี้คุณจ๋าแจ่มสีของเราค่ะ ลงไปดูกันหน่อยเฮ้ย
บ้านนี้มันยังไงทำไมไม่มีรปภหรืออย่างไร
หรือเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีโจรขึ้นทีเดียวเป็นสิบสิบหลัง
ปรากฏว่าคุณจ๋าบอกว่าหมู่บ้านนี้นะคะมีประมาณสักสองร้อยหลังได้
ไม่มีรอปภคุณคิง ไม่มีรอปภเฝ้าหมู่บ้าน
หนึ่งในผู้เสียหายนะคะที่ชื่อว่าคุณชิชนิตา
เล่าให้คุณจ๋าของเราฟังว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาตอนเช้า
ตัวเธอน่ะออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน เหลือบเหลือบหางตาไปเห็น
เฮ้ยกระเป๋าสตางค์ฉันนี่นาทำไมมันมาอยู่สนามหญ้าข้างบ้าน
ตอนแรกเธอก็คิดว่าสงสัยหมามันข้ามมานะมั้ง
หรือคนในครอบครัวเอาทำมาทำหล่นไว้ตรงนี้
หยิบมาดูปรากฏเงินหายไปหกร้อยบาท
แต่เอกสารอื่นในกระเป๋าอยู่ครบ
ตัดสินใจรีบไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ถึงได้รู้ว่าคนร้ายแอบเข้ามาในบ้าน
ตอนที่เธอนอนหลับอยู่ชั้นสองของบ้าน
แล้วมาขโมยของขโมยกระเป๋าสตางค์ที่ชั้นล่างไป
เอาเงินไปก่อนโยนทิ้งไว้แบบนี้
เธอบอกตกใจนะ
แล้วโชคดีเท่าไหร่ที่เธอน่ะไม่ได้ถูกทำร้ายค่ะ

ส่วนแฟนก็อยู่ห้องหน้าบ้านดูทีวีอยู่
แต่เขาคงเห็นไฟในบ้านเปิดหรือเปล่า

ถ้าเขาเข้าไปข้างในเราอาจจะกลายเป็นสามศพนั้นก็ได้

เหมือนกับว่าเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นอะเราก็คือ

ถ้าโจรขึ้นบ้านใครก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
เพราะว่าจะออกมาเราก็กลัวเผื่อเขามีปืนมายิงเราใช่ไหมคะ
อ่านั่นแหละค่ะก็ต้องช่วยตัวเอง
ทีนี้แน่นอนว่าหลายคนคงสงสัย
เอ้าแล้วโอ้โหเจอโจรขึ้นขนาดนี้หลายคนไม่ย้ายหนี

ผู้เสียหายคนหนึ่งค่ะบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า

เขาเป็นวิธีการช่วยเหลือดูแลกันเองคุณ
เพราะอะไรมันไม่มีนิติบุคคลมาดูแล
มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นช่องให้โจรเข้ามาขโมยของในช่วงเวลากลางคืนเป็นประจำย้ำ

เดือนนี้โดนขโมยขึ้นบ้านเนี่ยหกหลังแล้วนะ

ศูนย์ดำรงธรรมเรื่องเงียบ
ตอนนี้หลายคนบอกหวาดผวากันไปหมดนอนกันไม่ได้เลยนะคะ
เพราะกลัวว่าวันหนึ่งคนร้ายอาจจะเข้ามาทำร้ายก็ได้ค่ะ

พาทีมข่าวเราไปดูจุดที่คนร้ายปีนเข้ามาภายในบ้าน
อ่า ปีนเข้ามาในบ้านหลังนี้ แล้วปีนข้ามไปก่อเหตุที่บ้านอีกหลังด้วย

เนี่ยได้เงินของบ้านอีกหลังไปประมาณ สองพัน ค่ะ
อะเราไปสอบถามอยากรู้
ผู้กำกับสพนปลือค่ะเจ้าของพื้นที่พันตำรวจเอกดำรงเอี่ยมไพโรจน์
ท่านบอกนะท่านเปิดเผยว่าให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวหาเบาะแสคนร้ายแล้วนะ
กำลังไล่ให้ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆ
จะเร่งดำเนินการตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะค่ะ
ครับไม่อย่างนั้นคืนนี้ก็จะนอนแบบว่าอกสั่นขวัญแขวนอีก

ฝากหน่อยครับมีความคืบหน้าจะได้รายงานให้ทราบ